ที่ทั้งสองคนเนี่ยขยันหมั่นเพียนนะ

ที่สำคัญสาวคนสนิทอย่างจันจิร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ถือเป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจสุดเลยล่ะค่ะ
สำหรับความสำเร็จแบบแพ็คคู่ของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์กับคุณแม่พันธิพา
จบการศึกษาในระดับปริญญาโทพร้อมกัน
จากคณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก
และเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยกัน
ท่ามกลางความยินดีของพี่ชายคนโตอย่างมาโคร
โดยหนุ่มมาริโอที่สำเร็จการศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุด
ก็ควงคุณแม่ที่ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหก มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกเรียนสาขานี้เพราะมีความสนใจในหลักสูตร
คาดว่าจะสามารถต่อยอดให้กับงานนอกวงการได้
ด้านคุณแม่พันธิพาก็เผยว่ารู้สึกภูมิใจที่ทั้งตัวเองและลูกชาย
สามารถเรียนจบปริญญาโทพร้อมกัน
ซึ่งหลังจากนี้ก็อยากให้มาริโอตั้งใจทำงานและเรียนภาษาจีนเพิ่มเติม
ที่หนุ่มมาริโอจะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เดินทางมาแสดงความยินดี
รวมถึงสาวคนพิเศษอย่างจันจิที่หอบดอกไม้มาแสดงความยินดี
กับตัวเองและคุณแม่ด้วยค่ะ

ผมก็เรียนมาก็มีช่วยกันกับแม่ครับ
ภูมิใจค่ะ มาถึงจุดนี้คุณแม่ภูมิใจค่ะ
คือผมก็สนใจในด้านของธุรกิจด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ต่อให้เป็น การเมืองสื่อสารการเมือง
แล้วก็จะมีในเรื่องของการตลาดเรื่องของอะไรด้วย

ก็หลายอย่างครับเรื่องของงานอะไรอย่างนี้ครับ
บางทีโอ้ก็ ทำงานมาเยอะบางทีก็ ง่วงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แม่ก็จะคอยฉุดออกจากเตียงครับ
สนุกครับแมวแมวเขาแบบ วัยรุ่นครับทุกคนก็จะตกใจว่าเออ
แม่โอ้ทำไมดูสาวจังอะไรอย่างนี้
โอ้วัน นี้ก็ มีมาเยอะเลยครับ ทุกคนเลยค่ะเพื่อนมาเยอะเลยค่ะนับไม่ถ้วน

แล้วก็พี่พี่หน่องอรุโนชาก็ส่งดอกไม้มาให้ครับ

ที่ให้กำลังใจโอ้ครับมาตลอดอะไรอย่างนี้ครับ
วันนี้ก็ดีใจมากๆครับ